ก็มาพูดเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันก่อนนะครับ
มีโอกาสที่จะได้ย้ายจากเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ

ซึ่งฟุตบอลไทยปีหน้าก็จะมีโคต้าอาเซียนเข้ามา
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ใช้นักเตะโคต้าอาเซียนลงเล่น

แต่ว่าล่าสุดนั้นหลุดจากชุดอาเซียนคลับไปแล้ว
ซึ่งก็เป็นพวกเกาหลีที่คลองตำแหน่งอยู่

แต่ว่าเงื่อนไขเป็นการยืมตัว
ก็แจ้งให้ทราบตามข่าวทั่วไปหนึ่งปี

นะครับคุณชนะว่าอาจจะต้องมีค่าเซ็นสัญญายืมตัว

ซึ่งเรื่องนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไป

ก็ได้รับคำตอบว่ายังอยู่ระหว่างการพิจารณา
และยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
นะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับเมซิเจเนี่ยเคยมีโอกาส
นะครับในการทดสอบฝีเท้ากับชิมซูเอสพาว
มาแล้วนะครับในช่วงต้นปี สองพันสิบสอง
จนมีโอกาสที่จะไปร่วมทัพ

มาครั้งนี้ก็ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่

ที่ปัจจุบันนี้เป็นประธานเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ

ก็ก่อตั้งสโมสรครั้งแรกในปี
และเป็นทีมเดียวในบรรดาสโมสรฟุตบอลอาชีพนะครับ
ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือชาวเมืองซัปโปโร
ที่ร่วมลงทุนกับสโมสรแห่งนี้

โดยปีที่ทำผลงานดีที่สุดในลีกก็คือฤดูการ สองพันหนึ่ง นะครับ
พวกเขาเคยคว้าอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ
ก็คือในปี สองพัน สองพันแปด และในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ
เป็นที่แน่นอนแล้วก็คือลีกสูงสุดนั่นเอง
แม้ว่าจะยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งนัดก็ตามครับ
อดีตสองนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่ไปเล่นในลีกของยุโรปนะครับ

จากนี้ก็ยังมีการเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับทีมในดิวิชั่นสองของเมืองไทยนะครับ